เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิง
สำหรับชมพู่ก่อนบ่ายหรือว่าชมพู่ทันสิตา

แต่งานนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปกันแบบสองต่อสองนะคะ
เขามีเพื่อนร่วมกวนไปกันเพียบเลย
รวมไปถึงน้องสาวคนสนิทอย่างอุ้มลักษณะก็ไปกับเขาด้วยเหมือนกัน
แต่คุณคะมีอุ้มมีชมพู่แล้วทำไมจะไม่มีจียอนล่ะคะ
ทริปสนุกแบบนี้น่าจะไปกันแบบครบแก๊งเลยหรือเปล่า
ไปกันแค่นี้จะกลายเป็นการตอกย้ำว่า
สถานการณ์ในกลุ่มระหว่างสาวอุ้มกับจียอนเนี่ยไม่ปกติดีหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะสาวชมพู่ผู้อยู่ในฐานะคนกลาง
เขาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าได้ชวนจียอนแล้ว
แต่สาวจียอนเนี่ยงานรุมคิวไม่ว่างเลยพลาดทริปนี้ไป
ทั้งคู่เนี่ยรักแล้วก็ห่วงใยกันเหมือนเดิม

ตอนแรกก็ติดต่อจียอนเหมือนกันแต่ว่าจีไม่ว่าง

แล้วก็จะมีทริปอื่นก็ฝากติดตามด้วยกันละกัน

แต่ว่าก็ต้องรอเวลาจังหวะและโอกาสแหละ

ไม่ได้โกรธอะไรกันขนาดนั้นหรอก

แล้วก็กลับมาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มที่แบบใหญ่ยักษ์เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดฝันขึ้น

มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรแบบมากมายเลยค่ะ

เดี๋ยววันหนึ่งก็อาจจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นได้
เนี่ยแค่ไม่มีสาวจียอนไปร่วมทริปแค่นี้

ซึ่งสาวชมพู่เองก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ย

ยังเหมือนเดิมไม่ได้มีการเกาเหลาอะไรเกิดขึ้น
แค่จียอนไม่ว่างเพราะงานชีเยอะไงช่วงนี้

นัดให้เต็มที่สุดท้ายจะมีแต่ความล่ม

คือจริงไม่ต้องนัดไปเลยดีกว่า